สำหรับช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะครับอาชีพที่ถ้าไม่หยุดนะได้ตังค์ช่างแอร์ไง ครับ
วันก่อนพอเข้าหน้าร้อนปั๊บพี่ก็เปิดแอร์ใช้บ่อยใช่ไหม
ปรากฏว่าน้ำมันหยดมันตัน ก็ต้องเรียกช่างแอร์มา ใช่
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือช่างแอร์ไม่ได้หยุดนะ
ช่างล้างช่างซ่อมช่างเติมน้ำยาแต่ทำงานระวังหน่อย
เพราะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยช่างแอร์ปีนขึ้นไป
วัดน้ำยาแอร์บนตู้คอยร้อนนอกตัวอาคารนะครับ ครับ
เขาไม่รู้ว่าไฟมันรั่วคุณผู้ชม
ปรากฏว่าไฟช็อตติดอยู่กับตู้นี่แหละครับ
และที่สำคัญนะเขาหยุดหายใจครับคุณผู้ชมครับ
จากภาพจะเห็นช่างแอร์สองคนนะครับคนเสื้อขาวเนี่ยนะฮะ
อายุมากหน่อยก็จับบันไดให้ช่างแอร์รุ่นน้องถืออุปกรณ์ขึ้นไป
ปีนวัดน้ำยาแอร์ที่ตู้คอยร้อนนะครับ
ครู่เดียวช่างแอร์ที่ปีนขึ้นไปกระตุกเกร็ง
เนี่ยฮะคุณผู้ชมครับ ร่างก็ติดคาอยู่บนบนตู้ไอ้คอยร้อนนั่นแหละ
ช่างแอร์สูงอายุเขย่าบันไดเหมือนจะรู้แล้วว่าข้างบนโดนไฟช็อตซะแล้วล่ะนะครับ
ปล่อยทิ้งบันไดนะครับแล้วรีบวิ่งไปกดเบรกเกอร์ตัดไฟทันที

ผ่านไปประมาณสิบห้าวินาทีนี้ล่วงมาแล้วครับคุณผู้ชมฮะ
คือคุณผู้ชมคิดดูเนี่ยไฟมันช็อตนะ
มันช็อตตัวติดอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งไปไปกดเบรกเกอร์

จากนั้นอีกสองสามคนก็วิ่งเข้าไปช่วยนะครับ
คลิปนี้เนี่ยถูกเอาไปโพสต์นะฮะในกลุ่มช่างแอร์มือใหม่
แล้วก็เล่ากันบอกว่า คนที่ถูกไฟช็อตเนี่ย
เป็นช่างล้างแอร์ประจำบริษัทของคนโพสต์
โดนไฟช็อตขณะปีนขึ้นไปเช็คน้ำยาแอร์นี่แหละฮะ
ติดอยู่อย่างที่ผมบอกไปจนไปกดเบรกเกอร์เขาถึงตกลงมา
แล้วก็ตกลงมาหยุดหายใจนะโอ้โหเคราะห์ดีครับคุณผู้ชมครับ
ช่วยกันปั๊มหัวใจอยู่สองนาทีนะฮะ จึงกลับมาหายใจใหม่ได้โอ้โหสุดยอด
ที่เอามาโพสต์ก็อยากจะบอกว่า ช่างแอร์เนี่ยเป็นอาชีพที่เสี่ยงสูงนะครับ
หากประมาทจะอันตรายถึงชีวิตได้ อะไรที่เกี่ยวกับไฟฟ้า ครับ
อะไรที่เกี่ยวกับความสูงท่านต้องพึงระวังนะฮะ
ใช่ค่ะ ต้องระมัดระวังนะ เอ๊ะ จริงๆเนี่ย เอ่อ พวกช่างไฟเนี่ยเขามีตัวเทสไฟก่อนใช่ไหม
ใช่แต่อันนี้คือด้วยประสบการณ์ไง
อย่างนั้นช่างแอร์ต้องดูข่าวนี้ แล้วเอาไปเป็นอุทาหรณ์นะ ใช่ นะ